พบกับพวกเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด

สวัสดีครับพี่อาร์มสวัสดีน้องเนยคร

เห็นแมนหล่อล่ำแบบนี้นะครับ
เขาเป็นสายที่มีความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งจุ๊กกิ๊ก
มุ้งมิ้งแบบนี้เหรอไม่ใช่หรือเปล่า

คือ เรื่องของเรื่องเนี่ยหลายคนไม่รู้
อันนี้บอกให้รู้ไว้เลยว่าผมเนี่ยเป็นธาตุแมวนะ

ที่แบบสวยเซ็กซี่แล้วก็มีแทร่
ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงว่าแมวสัตว์เลี้ยงใช่ไหมนี่แก้ให้ ไม่
ไม่ใช่แมวยั่วสวาดแน่นอน
แต่ที่จะให้ดูให้รู้จักเนี่ยก็คือแมวของผม
ที่ชื่อว่าเจ้าทองขาว

เป็นแมวที่คุณแม่เขาเก็บมาเลี้ยง
แม่ผมอยากให้ชื่อว่าเจ้าทอง
ส่วนผมอยากให้มันชื่อขาวเพราะตัวมันขาวไง

ความสมานฉันท์ไม่ชอบทะเลาะคุณแม่

เจ้าทองขาวนี่นะครับมีความสามารถในการใช้ห้องน้ำเป็นหรือยังครับ

กำลังฝึกให้มันกดชักโคกแล้วก็ใช้สายฉีดน้ำเป็นด้วย
เขาเรียกกระบะ เขาให้เขาได้แบบไปถ่ายได้ เขาทำเป็นหรือยัง ทรายแมว อ๋อ ทรายแมวใช่ไหม มีมีมีทรายแมวเหมือนกันครับ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดทรายแมวไม่ work นะครับวันหลังลองเปลี่ยน

ทรายแมวที่ทำมาจากมันสำปะหลัง

คือคุณอภินันมหาศักดิ์สวัสดิ์นะครับ

ประเทศไทยของเรานะครับมีศักยภาพในการส่งออกทรายแมวไปรัสเซียเฮ้ย
ประกอบว่าตัวเขาเองครับกับเพื่อนอีกสองคนนะฮะเป็นธาตุแมวกันอยู่แล้ว
เขาบอกว่าในโลกนี้นะครับยังไม่มีใครนำมันสัมปะหลังมาใช้ทำเป็นทรายแมวเลย
และเพื่อนของคุณพี่เขานะครับมีความรู้ในการนำวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรมาแปรรูปให้เกิดมูลค่า
และเขานะครับพัฒนาสูตรมาเรื่อยตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ
จนกระทั่งมาคิดสูตรได้และจดสิทธิบัตรเรียบร้อย
จนกลายมาเป็นไซแมร์แบรนด์ Hide and Seek ครับ

ใช่ดูดีดูดีแต่ผมสงสัย

แล้วไอ้มันสัมปะหลังที่เอามาแทนทรายแมว

อย่างแรกนะครับเป็นวัสดุจากธรรมชาติ
ก็เลยไม่มีผลอันตรายต่อสุขภาพของน้องแมวนะครับ
โดยเฉพาะลูกแมวที่อาจจะเผลอกินเข้าไปนั่นเอง
และที่สำคัญนะครับสามารถดูดซับกลิ่นได้ดีมากเยี่ยม

ดีมากแล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับเจ๊เนยครับตามโซโลแกนของเขาเลยนะครับ
คือเป็นมิตรต่อแมวผู้กลบและธาตุผู้เก็บ
ถ้าเจ้าทองขาวสนใจนะครับหาซื้อได้ง่ายครับ

ผลิตในไทยแล้วก็ธรรมชาติมาก

พอผ่านเรื่องของแมวไป

บอกเลยว่ามันดีมากเลยล่ะครับ
นั่นก็คือสาหร่ายพวงองุ่น
ตกลงจะให้ผมกินสาหร่ายหรือกินพวงองุ่นครับ
กินสองอย่างพร้อมกันรสชาติ ก็ดี จะบ้าเห รอ มันคือสาหร่ายพวงองุ่นเราเคยกินกันแล้วค่ะ ที่มันจิ้มแบบโชยุใช่ไหม แล้วก็จิ้มแบบซีฟู้ดแล้วมีความแบบกรุบกรุบ เนิบเนิบ อ่าเราเคยกินแล้ว ค่ะ ใช่ กรึบกรึบ กรุบกริบ แสดงว่าพี่บ้องพี่เนยเคย ทาน อะแต่ที่จะให้ทานต่อจากเนี้ย ครับ
มันไม่เหมือนที่ไหนแน่ๆล่ะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือเอาไปทำเป็นข้าวเกรียบสาหร่ายพวงองุ่น เป็นอะไรที่มันพิสดารเลยครับ โอ้โห ข้าวเกรียบสีเขียวน่าทานแบบนี้เป็น

มือของคุณจิรวุฒิคนนี้นี่แหละครับครับ พี่เขานะเป็นเกษตรกรเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นอยู่ที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังที่ผ่านมานะเขาเริ่มที่จะประสบปัญหาการเก็บรักษาสาหร่ายนะครับอืม
ระหว่างที่ต้องขนส่งระยะทางไกลไง ครับ เขาจึงเริ่มที่จะศึกษาหาวิธีการที่จะแปรรูปเพื่อหวังต่อยอดผลผลิต และก็ผลกำไร ครับ
นำไปนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนำไปแช่ในตู้เย็นอีกหนึ่งคืนเลยนะ
กับพร้อมลงทอดก็คือเอาไปทอดเอง เอาไปทอดเอง
แบบที่ทอดแล้วสามารถเก็บได้นานประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ครับ
ครับส่วนแบบที่ยังไม่ได้ทอดโอ้ยยาวเป็นปี โอ้สบายเลย อ๋ออันนี้ ดี
แก้ปัญหาเรื่องที่เขาส่งสาหร่ายสดแล้วมันเสียใช่ครับ
ถ้าใครอยากจะลิ้มลองความอร่อยของข้าวเกลียบสาหร่ายพวงองุ่นที่ไร้สารแบบนี้
สั่งซื้อกันได้นะครับตามช่องทางติดต่อที่เราขึ้นให้

ซื้อมาฝากบ้างไหมล่ะ ครับ นู่นนู่นเลยครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเลย ทางไหนคะ

ไม่ได้เลย สรุปไม่ได้ที่ไหนเลยเดี๋ยวสั่งซื้อเองดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ มากันเรื่องความสวยความงามกันบ้างดีกว่าเพราะว่าแม่ถนัดค่ะ
ต้องถามก่อนว่าทั้งสองคนนะคะรู้จักคำว่ามะปี๊ดกันไหมคะ?
โถมาปีน

มะปี๊ดนี่เหมือนเป็นคำปฏิเสธหรือเปล่าถาม
ว่าปี๊ดไหมมะปี๊ดมะปี๊ด ออฟฟิศ เลย ไม่ใช่ เดี๋ยว โอเคอะมาปี๊ด
ส้มมับปี๊ดเป็นภาษาถิ่นของจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ที่เขานิยมปลูกไว้ทำอาหารทำเครื่องดื่มแทนมะนาวค่ะ
และนี่ก็คือน้ำมะปีผสมน้ำผึ้ง

กับน้ำผึ้งมันหอมหวาน อ่ามันรู้สึกสดชื่นเลยใช่ไหมคะเขาบอกว่าเจ้ามะปี๊ดเนี่ยนะคะมัน
เจ้าของแบรนด์รับบิดจันทร์นะคะ
กล่าวว่าต้องออกจากงานเพราะเป็นออฟฟิศซินโดมค่ะ
ก็เลยกลับมาดูแลกิจการที่บ้านนะคะ
แล้วหันมาเป็นทีมงานศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ
โป่งแรดจังหวัดจันทบุรีค่ะ

ก็เลยทำให้มีเวลามาสัมผัสกับมะปี๊ด
คุณนุ่มก็เลยนำมาต่อยอดทำเครื่องสำอาง
เช่นเป็นสบู่มะปี๊ดค่ะโลชั่นมะปี๊ด
แชมพูมะปี๊ดนะ เซรั่มมะปี๊ดก็มีค่ะ
และอีกหลายผลิตภัณฑ์เลยนะคะในแบรนด์ของเธอนะคะ

ใช่ค่ะซึ่งสินค้าทุกตัวนะคะ
เขาได้จดทะเบียนกับทางออยเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ได้รางวัลด้วยมีรางวัลการันตีมากมายเลยค่ะ
สามารถหาซื้อได้ที่เฟซบุ๊คของเขาเลยค่ะ
หรือว่าเบอร์ติดต่อต่างนี่เลย
ขึ้นไว้ให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ

เจ้ามะปี๊ดหรือส้มมะปี๊ดนี่นะฮะ
สามารถนำมาแปรรูปทำเป็นสินค้าเกี่ยวเครื่องสำอางสุดเจ๋งได้ด้วยนะฮะ ใช่
ใช่ค่ะเหมือนเขาหยิบเอาของที่มีใกล้ตัวนะคะ
มาพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์นะคะ
คุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เรื่องราวดีของเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายอีกสักครู่เดียวค่ะ
นี่พลอยพลอยพลอยพลอยแท้

เอาไปทำทั้งแหวนสร้อยเครื่องประดับรับรองสาวรักสาวหลงบอก
นี่พี่อาร์มนี่มันพลอย

สนใจมันแพงไหมครับเท่าไหร่เท่าไหร่ เดี๋ยว
นี่ก็พี่อาร์มเนี่ยเขาจะเอาพลอยแบบแพงมาก
มาขายผมแบบสวยมากให้สาวรักสาวหลง

นี่พลอยทั้งหมดนี่นะคะเป็นของคุณแม่กิมไนท์
แล้วมันมันเป็นพลอยนะ
นี่เอาแล้วเอามาขายผมไม่ใช่ของคุณเหรอเนี่ย

เป็นของคุณแม่กิมไนท์สิริพฤกษา
เจ้าของร้านอนันตพลพลอยการค่ะ
ศูนย์ฝึกวิชาชีพเจรนัยนินอำเภอเมืองจังหวัดกาญจน

สวัสดี ค่ะคุณ แม่ นี่ เลยค่ะ สวัสดี ครับ สวัสดี ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ

ที่กำลังจะแบบแอบขโมยนินของคุณแม่มาเล่นค่ะ

ก้อนหินดำสองก้อนนี้ของของแม่กิมไนท์เหรอครับ

อ้าวแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่ดูสวยมากเลยนะพี่ป้อง
ถูกต้องครับแต่กว่าจะสวยงามได้ขนาดนี้นะครับ

อัญมณีเหล่านี้ครั้งนี้
เคยเป็นหินไร้ค่าเกลื่อนกลาดเต็มอำเภอบ่อพลอย

จนต้องนำมาถมถนน
แม่กิมไนท์คนขุดพลอยในตอนนั้น
เห็นว่าที่บ่อพลอยบ้านเกิดของตัวเอง
มีหินสีดำเต็มไปหมด
เลยลองเอามาเจียรนัยดู
นี่ขั้นตอนที่หนึ่งก็จะขุดเบิกหน้าดินนะคะ
ขั้นตอนที่สองนี้เราก็จะขุดลงไป
ให้ถึงแร่ที่มีพลอยนิลเนี่ยนะคะ

นี้ก็จะเลือกละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เลือกมาได้แล้วก็จะมีพ่อค้า
ไปซื้อที่ที่บริเวณขุดพลอยเลย
ทีนี้เราจะเอาไปนำไปเจียระไนเนี่ย
เราก็ต้องคัดเลือกที่มีคุณภาพดี

ถ้าเราอยากจะได้เป็นรูปหัวใจอะ
เราก็จะโกนด้วยเครื่องจักรเนี่ยนะคะ
พอได้แล้ว อ่า ช่างนี้ก็จะแต่งเหลี่ยม

เจรไนตามเหลี่ยมที่เราต้องการแล้ว
พอเสร็จจากนี้เราก็เอาไปไปเข้าตัวเรือน
เป็นเข็มกลัดเป็นจี้ได้นะคะเนี่ย

จากหินสีดำไร้ค่าที่เขานำมาถมถนน
แม่กิมไนท์เอามาเจรนัย

และกลายเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดกาญนะจ๊ะบุรี
เอ้ยกาญจนบุรีในวันนี้
โหสวยงามมากเลยนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากแม่กิมไนท์สิริพฤกษานะคะ
เจ้าของร้านอนันตพลพลอยการนะคะ
ร้านพลอยรุ่นบุกเบิกของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ตอนนี้นะคะไม่น่าเชื่อเลยว่าหินสีดำที่ใช้ทำถนนนะคะ
จะกลายเป็นเครื่องประดับมหาศาลตรงนี้นะคะ
ที่เห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะอันไหนที่ทำยากที่สุดค่ะ
อันไหนแพงที่สุดอยากจะให้คุณแม่เล่าที่มาที่ไปหน่อยค่ะ
ก็จะมีสะพานข้ามแม่น้ำแคว
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีเลยใช่ไหมคะคุณแม่
แล้วก็ปราสาทเมืองสิง ปราสาทเมืองสิงห์ข้าง
นั้นนี่นี่แค่บางส่วนเพราะว่าเอกลักษณ์ของเมืองกาล
เห็นบอกว่าต้องมีอีกอีกสองอันก็คือยังอยู่ที่บ้าน

เพราะดูแล้วก็เหมือนอันอื่นน่าจะเหมือนจะยากกว่า
อันนี้เป็นเป็นชิ้นแรกค่ะ

นี่เลย อยากให้คุณแม่ได้ดูใกล้ด้วย

คือเราไปเอามาจากในภูเขามันก็เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ

อยู่ในดินที่เราต้องขุดลงไปประมาณสิบวาถึงสิบสามวา
ถึงจะเจอแร่ถึงจะเจอนินตัวนี้นะคะ
แล้วก็จะมีที่เดียวในโลกที่ดีที่จังหวัดกาญจนบุรี

คุณแม่พอจะบอกได้ไหมคะว่าชิ้นไหนที่นำมาวันนี้แพงที่สุดเลยคะ

แล้วก็จะมีงาช้างดำทำด้วยนิน
แล้วก็จะมีพญาเต่า พญาเต่าเรือนค่ะพญาเต่า

แพงที่สุดชิ้นนี้ลองบอกราคาได้ไหมฮะ
ก็ประมาณสองแสนกว่า

คือเรื่องของเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณแม่
เห็นบอกว่านินเนี่ยราคาจริงมันก็ไม่ได้แพงมาก

แต่พอมาประกอบกันทำออกมาเป็นรูปลักษณ์ที่สวยงามมันสร้างมูลค่าได้เยอะ

ครับผมเอาละฮะเรื่องของรายการเราในวันนี้มีแต่ความวิบวับสวยงามนะฮะอลังการ
แต่บอกครับว่าเรื่องของคุณแม่กิมไนนี่ไม่ธรรมดาเช่นกัน

ยังไงเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันยาวเลยครับ ค่ะ
ปัจจุบันคือแม่กิมไนนะครับเจ้าของธุรกิจเป็นร้อยร้อยล้านนะครับ
แต่ทราบมาว่าวัยเด็กของคุณแม่นั้น ลำบากไม่ธรรมดาเลย

ฉันเกิดที่อำเภอบ่อพลอยค่ะ ครับ

เตี๋ยมาจากเมืองจีน

มีลูกทั้งหมดเก้าคน

ทุกคนก็จะช่วยพ่อแม่ทำงานทุกคน

คนไหนโตก็ต้องไปช่วยกัน
อยากรู้ว่า ตอนนั้นน่ะคุณแม่ไปขุดพลอยเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ อายุก็ประมาณสิบสองค่ะ สิบสองเท่านั้นเอง ก็เริ่มขุดพลอยแล้ว
แล้วเวลาไปขุดนั่นน่ะสิใช่ไหมพี่ป้อง แล้วทำเป็นเหรอฮะ
แล้วเรารู้ได้ไงครับว่าตรงนี้อาจจะมีพลอยอยู่
หรือก็ไม่รู้หรอกต้องไปเรื่อย ก็ไม่รู้อะก็พื้นที่ที่อำเภอบ่อพลอย
ครับก็ทั่วไปก็จะมีจะมีพลอยเราก็เราก็
ก็ลองขุดลงไปถ้าที่ตรงไหนมีสายแร่ ที่ตรงนั้นก็จะมีพลอยค่ะ
แร่คือขุดปุ๊บแล้วเจอแร่ใช่ไหมคะแปลว่าที่ตรงนั้นจะเจออีกถูกไหมคะ
ค่ะก็พอเจอสายแรกก็จะมีแล้วตรงนั้นก็จะมีพลอยมีนิน
มีละ อื มค่ะ อยากรู้แบบนี้ครับคุณแม่ครับว่า
ต้องขุดลงไปลึกแค่ไหน ก็แล้วแต่พื้นที่สิบวาบ้างสิบสองวาบ้าง
สองวาบ้างโอ้ลอง ใช่ ยุค ลึกเหมือนกันนะคะ
ยุคนั้นก็จะเป็นแรง เป็นแรงงานคนหมดเลย
ก็เป็นเป็นแรงงานของชาวบ้านนะคะโดยที่ไม่ได้ไม่มีการจ้าง
ต้องทำเอง แล้วในยุคนั้นรายได้จากการขุดพลอย
ถือว่าดีไหมครับ ส่วนใหญ่ที่เราขุดไปอะบางบางหลุมพลอยก็จะเจอพลอย
ครับ และราคาก็ไม่ได้แพงอะไรก็เป็นพันเป็นหมื่น
ก็ดีใจกันแล้ว อืม ชาวบ้านนั้นนะ และโดยเฉพาะนินเนี่ย ค่ะ ครับ
ก็จะไม่มีราคาอะไรตอนเป็นเด็กเด็กอะ ก็เพราะพ่อแม่เรายากจนนะคะ ครับ
อืม ฉันก็จะสนใจนินมาตั้งแต่เด็กๆเลย ว่านินเนี่ย โอ้
ถ้าเรานำไปเจียระไนแล้วอะมันจะมีความสวยงามมาก อืม
คือจะเป็นสีดำสนิทแล้วก็แวววาวมากไม่ต่างกับพลอยสีอื่นค่ะ
แต่ราคา ไม่แพง ขออนุญาต อีกนิดนึงนะครับคุณแม่ครับคือเห็นบอกว่าตอนนั้น
ขุดลงไปนินก็ส่วนหนึ่งที่มันไม่มีค่าอะไรเลย
แต่เราขุดลงไปจริงจริงหวังจะได้พลอยใช่ค่ะ
ถ้าวันนั้นเราไม่ได้พลอยล่ะครับเราจะหาเงินจากไหนเพราะมันไม่ได้มีทุกหลุมถูกไหมครับ
เห็นว่า คุณแม่มีอาชีพเสริมระหว่างนั้นด้วย ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะยังไงครับ ค่ะ
เราก็จะช่วยพ่อแม่ขายของค่ะ ขายให้ใครครับแม่

เราก็จะไปชงกาแฟ

หมายถึงว่าเราก็ขายน้ำให้กับ คนงาน ที่มาขุดขายน้ำให้กับ คนที่ คนที่มา ขุด
คนที่ไปขุดพลอยเป็นหลุ่มนะฮะเราก็จะไปยิ้วขายหลุ่ม
ในสมัยนั้นมีสักกี่หลุมได้ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ละหลุมก็ต้องใช้คนงานสองคน
คนอย่างนี้ก็เป็นชาวบ้านนะคะ

นี่ไงเขาถึงเรียกว่าผลพลอยได้
นี่ผลพลอยได้จริงนะ คือวันไหนไม่ได้พลอย
ก็ขายโอเลี้ยงขายกาแฟ
ครับ ชีวิตของแม่ อันนี้เฉียบ
กิมไนนะครับถือว่าผูกพันกับพลอยมาเรียกว่าตั้งแต่เกิดเลยนะฮะ
เพราะว่าเกิดที่อำเภอบ่อพลอยแล้วก็แวดล้อมไปด้วยพลอยนะครับ
แม้แต่ถนนหนทางเนี่ยยังปูด้วยพลอยเลย

เรียกว่าเดินบนกองพลอยกองนี้มาตั้งแต่เกิดเลย
แต่ว่าชีวิตของแม่กิมไนท์เรานะฮะมีความเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้งนะครับ
หลังจากแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อำเภอเมืองกาญแทน
คือจากบ่อพลอยย้ายไปที่อำเภอเมืองกาล
ชีวิตที่อำเภอเมืองกาลเป็นอย่างไรบ้างครับ
ช่วงนั้นแต่งงานมาอายุสิบแปด แปดเอง

แปดก็แต่งงานมาที่มาอยู่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็บ้านสามีขายอาหารนะได้เจ็ดปี
แยกบ้านจากสามีที่เป็นครอบครัวใหญ่
ตอนนี้ขายอาหารแม่ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับพลอยเลย
มีใครสั่งเราก็จะเอามา เก็บไว้ อืม
ตอนนั้นลูกก็กำลังกำลังเรียนนะ เล็กๆอยู่
เราก็ไปรับพลอย รับพลอยรับนิล ครับ อ๋อ
ที่บ้านเราค่ะ ที่อำเภอบ่อพลอยอืม
เราก็มาเดินขาย ที่กระเป๋า หืม
กระเป๋าแล้วก็เดินขายตามบ้าน

แล้วแม่กิมไนก็เดินขายอยู่สักกี่ปีครับ

เราก็เริ่มมีรายได้
ส่วนหนึ่งก็ลูกกำลังเรียน
แล้วเราก็มีเงินส่วนหนึ่งก็ทำที่ดินค่ะ

ครับ พอหลังจากผ่อนแล้วเราก็ได้สร้างบ้าน
เห็นว่าเปิดร้าน เปิดร้านขายพวก
นำนินที่บ้านของเราที่เราชอบมาก

ใจว่าเราเนี่ยรักนินมากเพราะว่านินเนี่ยมีจำนวนมาก
และเป็นดินที่ดีที่เดียวในโลกนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรี
แต่คนไม่รู้จัก ก็เลยอยากจะให้ทุกคน
รู้จักนินแล้วก็เห็นประโยชน์ไปต่อยอดได้ ครับ
ก็เลยปรึกษาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ให้เด็กที่ด้อยโอกาสในท้องถิ่นของเราเนี่ย
ให้มาเรียนเป็นช่างเจรนัยพื้นบ้าน

บ้านเรามีมากคนทั่วไปไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่มีใครรู้จักค่ะ

ก็ได้มาเป็นกองเป็นภูเขาเลยนะครับ

แต่โรงเรียนที่แม่เปิดเนี่ยทำให้คนกลับมาสนใจนินมากขึ้นไหมคะ

ทางจังหวัดก็สนับสนับสนุนค่ะ
หลังจากที่คุณแม่ก็เปิดร้านแล้วนะคะมีโรงเรียนสอนแล้วเนี่ย
ก็ดูเหมือนชีวิตจะดีมั่นคงแล้ว
แต่ว่ากลับเกิดเหตุการณ์ที่พลิกผันอีกครั้งหนึ่ง

ก็พอดีมีญาติกันค่ะเสียชีวิต

สมัยก่อนชอบขับรถมอเตอร์ไซค์ อะ โอ้

ครับ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเด็กวัยรุ่นนะคะ

ก็มาชนด้านท้ายของเรา

เราก็ไม่หยุดนะเพราะว่าส่วนต่างเราไม่ได้ป่วยอะไร
เพียงแต่เดินไม่สะดวก
เราต้องไปผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง
เราก็เลยคิดว่าเราจะเปิดศูนย์เจียนายนี้ก่อน

ถึงจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรอะไรคิดอย่างนี้นะ
เรียกได้ว่าอดทนมากเลยนะครับคุณแม่ครับ
คือเราก็ยังไม่ได้ผ่าตัดตอนนั้นถูกไหม
แต่เราก็ต้องทนทำงานแล้วก็เปิดโรงเรียนไปด้วย
ก็เตรียมนานแล้วไงค่ะ
เห็นบอกว่าเราต้องแบบตั้งจิตอธิษฐานเลยนะ
ในช่วงนั้นเพราะมันเป็นช่วงที่ชีวิตเราเหมือนจะตกต่ำด้วยครับ

ก็คิดว่าเราเนี่ยอยากจะ พัฒนานินให้ได้

แม่ก็ได้อธิษฐานจิตว่า
ขอให้เราเนี่ยคิดได้ทำได้ในเรื่องนิน

ขอให้ท่านทำได้และสำเร็จ

ฉันจะไปถวายในหลวงกับพระราชินี
นั่นคือความตั้งใจจิตอธิษฐานของเราในตอนนั้นถูกไหมครับ

ฉันก็เรียกช่างแล้วก็เด็กที่ฉันฝึกเนี่ย
มาคุยกันปรึกษาว่า
คนก็ไม่ได้นิยมไม่รู้จัก
แม้แต่คนไทยและคนบ้านเราก็ไม่สนใจ

ฉันก็เลยบอกว่าฉันเนี่ย

สัญลักษณ์จังหวัดกาญจนบุรี
ไปถวายสมเด็จพระนางเจ้า

แล้วฉันคิดเนี่ยมันก็เหมือนทำชิ้นใหญ่มาก
เขาก็เลยคิดไม่รู้จะทำได้หรือไม่อย่างไร
ฉันก็บอกว่าต้องทำได้
เพราะว่านินของเราเนี่ยมีจำนวนมาก

สถานที่สำคัญตอนนั้นที่ตั้งใจไว้คือมีอะไรบ้างครับ

มีปราสาทเมืองสิงห์ ปราสาทสิงห์
เจดีสามองค์ ครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว ประตูเมืองกาญ ครับ อืม

ทำตั้งใจไว้ว่าทำเพื่อถวายพระองค์ท่านชุดหนึ่ง
แล้วก็จะเก็บไว้ที่ศูนย์หนึ่งชุด

ชิ้นนี่ก็ใช้เวลา สองสาม ปีนะคะ
นะคะ มันเป็นงานใหม่นะคะ ครับ
เด็กไม่เคยทำแล้วเด็กก็ไม่กล้าทำไงฮะ
เราก็เหมือนต้องไปคอยให้กำลังใจบอกทำเสียไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
แล้วจริงตอนนั้นที่ทำเสียเยอะไหมครับ?
แต่กว่าจะสำเร็จได้เนอะแต่สุดท้ายก็ทำจนสำเร็จ
พอสำเร็จแล้วเนี่ยอยากรู้ค่ะคุณแม่ว่ารายได้เราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไหมคะ?
เพราะปกติเนี่ยเราทำสร้อยแหวนอย่างเงี้พอเรามีสินค้าใหม่ใหม่ที่มันขนาดใหญ่ขึ้นอะ

ไม่ค่ะพอเสร็จแล้วรอไปถวายก่อน

ฉันก็บอกให้ทางพัฒนาชุมชนนะคะทำเรื่อง
เรื่องก็ต้องไปถึงผู้ว่าใช่ไหมคะ
เรื่องไปถึงสำนักพระราชวังประมาณไม่ถึงเดือนนะคะ
ไม่ทราบว่าฉันเนี่ยประสงค์อะไรที่ไป ให้มากมายขนาดนี้

เขาบอกว่าเหมือนฉันเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
จะหวัง สิ่งตอบแทนอะไรหรือเปล่า
แต่ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะเราก็แจ้งเข้าไป

ฉันบอกว่าฉันไม่ต้องไม่ประสงค์อย่างนั้น
ฉันประสงค์ว่าหนึ่งให้คนได้รู้จักนินเมืองกาล สอง ครับ

ทางสำนักพระราชวังทราบก็เลย

พอเข้าไป ค่ะเขาก็รับเรื่องแล้วเข้าไป อืม
โอ้โหฟังแล้วเนี่ยอยากรู้จังเลยครับคุณแม่ครับ
ในช่วงเวลานั้นตอนที่เรานำดินทั้งสี่ชิ้นผลงานชิ้นโบแดงของเราเลยนะ
นำไปถวายแด่พระองค์ท่าน
พระองค์ท่านได้ตรัสอะไรกับเราบ้างครับ
ท่านเดินเข้ามาที่ห้องที่เราไปถวายค่ะ
ท่านยิ้มมาตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วค่ะ
ฉันก็รู้สึกปลื้มใจนะคะ
แล้วท่านก็ชื่นชมค่ะว่า
นำนินเนี่ย มาทำอะไรได้ มากมายถึงขนาดนี้

ให้ฉันเนี่ยอนุรักษ์นินไว้นะเพราะว่าต่อไปก็จะน้อยแล้ว
ก็หมดลงตอนนี้ฉันก็เลยทำพิพิธภัณฑ์ส่วน หนึ่งในในร้านค่ะครับ
เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สมเด็จท่านแนะนำ
นินเนี่ยที่มีชื่อเสียงให้คนรู้จัก
ทั้งคนไทยและต่างประเทศเนี่ย

ก็นินก็จะมีราคาตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ

จนตอนนี้นะคะสินค้านินนะคะ

แล้วนินสมัยก่อนที่แม่บอกว่าเยอะมาก

มาทุกวันนี้มันน้อยลงหรือมันหายากยังครับ

ล็กเนี่ยยังทำได้อีกจำนวนมาก
ทำได้อีกหลายหลายชิ้นหลายผลงานแล้วนะครับเยี่เป็น หลายหลายตันค่ะ ค่ะ ปีหนึ่งหลายๆตังค์เลยนะ เก็บมาเยอะเลย ครับผม อืม คำถามนี้ขอนะคะพี่ป้องพี่อาร์ม แม่ ขา อยากรู้ค่ะว่าคุณแม่มีนิลหรือพลอยอะไรที่แบบ ครับเชิญเลยครับ ดูเลยฮะ ถามอะไร
เรียกทรัพย์อะไรอย่างนี้มีไหม ที่แบบสายมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ พระพันปีหลวงค่ะ ให้มาประชาสัมพันธ์ว่า นินเนี่ย เป็นอัญมณีที่เสริมพระบารมี ใส่แล้วมีโชคลาภ

ค่ะป้องกันภัยร้ายอ่าและโดยเฉพาะรักแท้คือหัวใจสีดำหัวใจสีดำไม่ใช่สีแดงน่ะต้นบอกอ๋อให้มาประชาสัมพันธ์ด้วยจากวันที่แม่กิมไนท์นะครับทำงานขุดพลอยนะครับเพื่อเลี้ยงน้องสมัยที่คุณแม่ยังเป็นเด็กนะฮะมาถึงต่อมาก็มาเดินขายนินขายพลอยตามบ้านครับโดย
การเป็นถึงร้านดินประจำจังหวัดกาญจนบุรีเลย ครั้งมาถึงวันนี้นะฮะ คิดว่าสิ่งอะไรที่ทำให้แม่ประสบความสำเร็จครับ เนยว่าคุณแม่เป็นคนที่ไม่ท้อจากที่ดูมา ใช่ค่ะ ใช่ เราก็รับจ้างทำทุกอย่างเลย ขายที่ดินอะไรฉันทำหมดเลยค่ะเหมือนคุณ มีที่ดินน่ะ ฝากเราไปขาย เราก็ทำ ครับ ก็ทำ อ๋อคือเป็นนายหน้าขายที่เนี่ยเหรอครับ ใช่ค่ะ ไม่เลือกงานค่ะทำทุกอย่าง ค่ะ คือแม่ไม่เลือกงาน ครับ อืม เดี๋ยวต้องไม่เลือกงาน
ไม่ยากจน คุณแม่ กิมไนทำมาหมดทุกอย่างแล้ว ว่างั้นเถอะฟังชีวิตคุณแม่กิมไนแล้วเนี่ยโอ้โหมีหลากหลายรสชาตินะคืออยากจะรู้จริงๆในในการทำอาชีพอะครับคุณแม่ครับเราเองก็ทำมาหลายอย่างแต่หลักการนะครับหลักการครับคุณแม่ครับในการใช้ชีวิตในการที่จะทำงานในแต่ละแบบแต่ละแบบจนสุดท้ายมาลงทีค่ะ สู้ทุกอย่างไม่มีท้อ ครับ่การขายนิลขายพลอยเนี่ยคุณแม่มีหลักการในการใช้ชีวิตหรือว่าหลักการในการทำงาน
ครับ ครับ ครับ ตั้งใจค่ะ ตั้งใจจริง แล้วก็ซื่อสัตย์ นะคะมุ่งมั่นจะต้องทำให้ได้ อืมอืม มุ่งมั่นที่จะทำให้ได้แล้วก็ มีความซื่อสัตย์จริงใจ จากดินก้อนก้อนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
คือมันเป็นนินที่เรียกได้ว่ามูลค่ามันน้อยมากปัจจุบันเนี่ยโอ้โหในจังหวัดกาญจนบุรี
เห็นบอกหลายคนก็ทำตามคุณแม่ในการนำนินเนี่ยนะครับ
มาเจียแล้วก็มาทำเป็นของที่ระลึกถูกไหมครับ รู้สึกยังไงฮะ ค่ะ
ที่ทำให้นินก้อนก้อนหนึ่งที่มันดูไร้ค่าแต่วันนี้มันเป็นของมีค่า
และเป็นของดีประจำจังหวัดกาญจนบุรีด้วยครับ รู้สึกภูมิใจว่า ของเราเนี่ย
ได้เผยแพร่จากร้านเราเนี่ย ไปทุกๆร้านได้เอา ไปเป็นแบบอย่าง ครับ
นะครับและวันนี้ครับเราได้เห็นเส้นทางของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ที่กว่าจะเป็นเศรษฐีนั้นไม่ง่ายเลยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญกว่า
คือความรักบ้านเกิดนะครับ แม่กิมไนครับหยิบเอาก้อนหินธรรมดาครับ
พลิกโฉมเป็นอัญมณีประจำจังหวัดได้ครับ ใช่ค่ะและด้วยความตั้งใจนะคะ
ความไม่ล้มเลิกนะคะไม่ท้อถอยนะคะของแม่กิมไนท์สิริพฤกษานะคะ
ทำให้แม่มีอนันตพลพลอยการในวันนี้ค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าประทับใจนะครับ
คุณผู้ชมครับก็คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนรอบข้าง
เรียกได้ว่าดูแลคนรอบข้างเป็นอย่างดีไม่ทิ้งกัน ครับผม
วันนี้ทางรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับต้องขอบคุณแม่งกิมไนท์มากมากครับ
ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีฟางข้าวเหลือทิ้งไว้จะนำไปทำอะไร
หากคิดไม่ออกลองเอาไปหมักทำเป็นอาหารเสริมวัวดูไหม
เพราะนอกจากจะทำให้สุขภาพโคแข็งแรงยังขายได้ราคาอีกด้วย
งานนี้มีแต่รวยกับรวยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปต่อยอดกันต่อกับอีกหนึ่งสิ่งที่
พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายใครที่เลี้ยงโค
บางคนบอกโอ้โคโยตี้ไม่ใช่
ใครจะไปเลี้ยงหมดเนื้อหมดตัวกันพอดี
แต่ว่าที่จะโชว์ให้ดูที่จะบอกถึงเทคนิคก็คือ

ทำให้โคหรือว่าวัวเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง

ฟางข้าวมันมีคุณค่าทางอาหารค่อนข้างต่ำ
และถ้าหากนำไปเป็นอาหารให้กับโคกระบืออย่างเดียว
ทำให้สัตว์มีสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
จากนี้ฟางข้าวยังย่อยได้ยากอีกด้วย

นี่เราเป็นโคด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก่อน
เคยชอบกินย่าอ่อนนี่เคยดูตามหนังสือพิมพ์
เออเห็นตลอด

คือจะเล่าให้ฟังแบบนี้คือฟางข้าวมันย่อยยาก
เพราะแบบนี้นะครับเราจึงควรเพิ่มคุณค่าอาหารให้มันสูงขึ้น
ขั้นแรกนะครับเราต้องปูพลาสติกลงบนพื้นเรียบซะก่อน

จากนั้นนำฟางแห้งมาวางบนแผ่นพลาสติก
จากนั้นก็ยกขอบพลาสติกขึ้นมานี่นี่ยกขึ้นมาครับ
แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มจากนั้นนำปุ๋ยยูเรีย
น้ำและกากน้ำตาลมาผสมเข้าด้วยกัน
แล้วนำมารดบนกองฟางนี่แหละครับ
ทำแบบนี้สักสองชั้นครับคุณผู้ชมครับ
แล้วระยะเวลาในการหมักนี่มันนานไหมครับพี่อาม

เพียงเท่านี้ฟางมันจะกลายสภาพ
กลายเป็นฟางหมักหรือว่าฟางปรุงแต่ง
ที่มีคุณค่าทางอาหารสูงขึ้น
พร้อมนำไปให้สัตว์รับประทานได้แล้วครับ

หมักพยายามอย่าให้พลาสติกเป็นรู

เพราะว่าก๊าซแอมโมเนียจะระเหยออกไปครับ
ทำให้การปรุงแต่งฟางไม่ได้ผล
ก็คือเหมือนทำแล้วมันไม่ได้อะไรกลับขึ้นมาเลย

เพราะว่าจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น
จนทำให้ก๊าซแอมโมเนียขยายตัวและลอยขึ้นข้างบน

คุณภาพไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ

แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสี่ถึงห้าชั่วโมงก่อน

ต้องทิ้งระยะเวลาไว้ก่อนครับ

ก่อนที่จะนำไปให้โคหรือว่า

เพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างเข้าไป

จริงหรือเปล่าเนี่ย จะได้มีรสชาติไว

อย่างเช่นเสริมด้วยใบกระถิ่น

รำข้าวลงไปได้ยิ่งดี

วัวของคุณจะสุขภาพแข็งแรงบึกบึน

ไอเดียจำมาฝากกันอยู่เป็นประจำนะครับ

โค วัวโคโยตี้นี่แหละครับ
บอกว่าใจดำใช่ไหมฮะแต่

รักแท้คือหัวใจสีดำ ครับ